มาดูเรื่องของความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลกันบ้างนะครับก็เป็นกีฬาชนิดหลักที่เราตั้งความหวังเอาไว้แล้วก็ซีเกมเนี่ยคงต้องดูนอกเหนือจากเรื่องของการคว้าเหรียญทองแล้วเราต้องดูความพร้อมของนักกีฬาทุกๆคนด้วยต่อเนื่องไปถึงการแข่งขันโอลิมปิกในรอบคัดเลือกของโซนเอเชียที่เราจะเป็นเจ้าภาพนะครับ
ปลื้มจิตถิ่นขาวเองเนี่ยก็ได้บอกเหมือนกันแหละครับว่าผลงานของนักกีฬาไทยในครั้งนี้นะครับจะประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าถึงแม้จะมีโอกาสในการคว้าเจ้าเหรียญทองต่อเนื่องแต่ต้องยอมรับนะครับว่าชาติคู่แข่งก็พัฒนามาอย่างมากเหมือนกันหลังจากที่ได้อุ่นเครื่องกันในศึกอาเซียนกลางปีครับ
ไทยถูกยกให้เป็นเต็งเจ้าเหรียญทองอยู่แล้วนะครับสำหรับกีฬาวอลเลย์บอลหญิงแล้วก็ชายนะครับในประเภทในร่มนะครับหลังจากครองแชมป์ต่อเนื่องถึง สิบเอ็ด สมัยในประเภทหญิงตั้งแต่ซีเกมครั้งที่ สิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อนรวมถึงแชมป์สูงสุด สิบสาม สมัยจากทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งซึ่งสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ตั้งเป้านะครับเอาไว้ที่ สอง เหรียญทองมั่นใจว่าวอลเลย์บอลในร่มทีมหญิงจะคว้า หนึ่ง เหรียญทองแต่ว่าปลื้มจิตถินขาวผู้เล่นตัวเก่งของทีมยอมรับว่าซีเกมครั้งนี้ก็อาจจะไม่ง่ายนะครับไม่ว่าจะเหลือ
สี่ ทีม แล้วก็ปรับรูปแบบให้แข่งขันแบบเจอกันหมด แต่ตอนนี้คู่แข่งในอาเซียนโดยเฉพาะฟิลิปปินส์เจ้าภาพและอินโดนีเซีย ซึ่งมีลีกในประเทศก็ถือว่าแข็งแกร่งขึ้นมา แล้วก็พัฒนาขึ้นมาค่อนข้างจะรวดเร็วเลยครับ
เขาก็เขาก็หวังเนาะแล้วก็เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พัฒนาขึ้นมาเราก็อย่างที่บอกค่ะเราก็ไม่ประมาท เน้นย้ำนะครับโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง
ซีเกมแข่งขัน สามถึงเก้า ธันวาคมครับวันที่สามนะครับเจอกับอินโดนีเซียในเวลาบ่ายสองครึ่งวันที่ห้าธันวา
เจอกับฟิลิปปินส์ในเวลาห้าโมงเย็นเจ็ดธันวาพบกับเวียดนามนะครับเวลาบ่ายสองครึ่งแล้วก็เก้าธันวาคม
จะเป็นรอบชิงเหรียญทองแดงนะครับในเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง
แล้วก็รอบชิงเหรียญทองในเวลาห้าโมงเย็นครับ